สังคมไทยมีธรรมเนียมเมื่อบุคคลในครอบครัวเจ็บหนักเป็นเวลานานอาจทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่ออายุให้
โดยหวังว่าผู้ป่วยจะมีอายุยืนยาวต่อไป
แต่หากผู้ป่วยมีอาการหนักใกล้สิ้นใจก็มีธรรมเนียมนิมนต์พระสงฆ์
นอกจากนี้อาจจะเป็นญาติสนิทหรือเป็นผู้รู้ที่สามารถแนะนำให้ผู้ป่วยหนักระลึกถึงพระพุทธคุณก่อนสิ้นใจ
โดยจะจัดกรวยใบตองใส่ดอกไม้ทูบเทียนให้ผู้ป่วยพนมมือเหนืออก
และภาวนาใกล้ๆหูให้ได้ยินว่าอรหังอรหัง หรือพุทโธพุทโธ
เพื่อบอกหนทางแก่ผู้ป่วยให้มีสมาธิปราศจากกังวล
จะได้จากไปด้วยสงบสู่สุขติภพ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน